สนับสนุนโดยสายการบินไทยสมายเพราะทุกการเดินทางของคุณจะมีแต่รอยยิ้ม
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้อง ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
มันยังไม่จบมันก็คงเหนื่อยใจไปอยู่อย่างเงี้ยนั้นอีกอีกนานเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้นะ จนกว่าจะจบเรื่องเลยนะผมว่า ก็น่าจะมีคนดีเยอะนะเมืองกาญจน์นะ คนชั่วก็มี นะ ก็มองเห็นกันอยู่ โพสต์ต่างๆส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ดูนะครับ เพราะว่าอะไรที่เป็นขยะเข้ามาอยู่สมองก็จะไม่รับแล้วต่อไปนี้
นะครับใครไปโพสต์เรื่องการสารพงสารภาพอะไรเนี่ย โปรดรู้เลยนะครับ เราเป็นโจทย์ไม่มีการรับสารภาพอย่างแน่นอนครับ Capito.
ก็จะได้รู้ว่าข้างไหนเป็นคนที่พูดจา เชื่อถือได้หรือไม่ได้
มีทนายท่านหนึ่งนะฮะโพสต์ขึ้นไป ทางเราก็เลยต้องร้องขอให้ศาลเพิ่มเติมข้อกำหนด
ความก็กำหนดนอกจากเอาเอกสารอะไรต่างๆออกมาแล้วเนี่ยไม่ได้แล้วเนี่ยขอให้กำหนดในส่วนของ ข้อเท็จจริงในกระบวนในการพิจารณาคดีด้วย
จะเป็นวันสุดท้ายของทนายตั้มที่จะต้องโพสต์ในส่วนเรื่องนี้ได้
คุณลุงจรูนเนี่ยนะครับไม่ได้ไปเก็บหวยได้นะครับ
แล้วก็ไป support กับคลิปก่อนหน้านี้ สี่พันห้าร้อย คลิปนะครับ
เราก็มีการดำเนินคดีเขานะครับก็บอกแล้วว่ายิ่งนะครับ
ยิ่งเขา ดิ้นเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ทำพยานหลักฐานเท็จ
หรือว่าทำอะไรมากมายเท่าไหร่เนี่ยเราก็สามารถจะดำเนินคดีกับเขาได้เรื่อยๆนะครับ
ก็ตัวเองทำอะไรไว้มันก็ได้รับผลกรรมนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรมากมายนักนะคะ
เพราะว่ามีข้อกำหนดของสารออกมาก็ทำให้ไม่ว่าจะเป็นโจทย์จำเลยนะคะ
หรือว่าทนายของทั้งสองฝั่งก็แน่นอนจะถูกกำหนดไว้ว่าอะไรพูดได้ไม่ได้
พูดได้แค่ไหนบ้างนะคะซึ่งเรื่องก็จะมีรายละเอียดน้อยลงนะคะ
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สารท่านออกมาเป็นข้อกำหนดแล้วนะคะ
เป็นครั้งที่สองที่เราได้ยินลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ
ทีนี้ถ้าเราลองย้อนกลับไปใครที่ดูข่าวนี้

คำว่ารับสารภาพเนี่ยถูกเอามาตีความกันเยอะนะคะ
แล้วก็เหมือนกับเป็นคำที่เล่นกันของสองฝั่ง

แต่เอาล่ะทุกอย่างยังไม่ได้ออกมาว่า
มีใครรับสารภาพว่าไม่ใช่เจ้าของลอตเตอรี่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่วันนี้คุณผู้ชมเราจะมาไล่เรียงให้ดูเส้นเรื่องหลักของคดีนี้นะคะเมื่อสู้กันก่อนที่จะเข้า
ยุติธรรมแบบไปจนถึงศาลเนี่ยนะคะ
คือมันมีข้อมูลชุดอยู่หลายชุดเหมือนกันที่น่าสนใจ
แล้วเผลอคนอาจจะตัดสินไปแล้วเรียบร้อย
หรือแม้กระทั่งก่อนหน้านี้นะคะว่าอ๋อ
พอจะบอกได้แล้วว่าลอตเตอรี่เนี่ย
หรือว่า สามสิบ ล้านที่ว่านี้เนี่ยเป็นของใครนะคะ

เมื่อวานนี้เราย้อนให้คุณผู้ชมได้ฟังนะคะ
ตั้งแต่ตอนที่มีการพูดถึงว่า
มีไอ้โม่งก้มเก็บลอตเตอรี่

ซะด้วยซ้ำไปว่าเอ๊ะตกลงแล้วมันมีไหมคะ
คลิปกล้องวงจรปิดที่เห็นคนก้มเก็บลอตเตอรี่นะคะ
หรือแม้กระทั่งเส้นเรื่องที่มาจนถึงว่า

ครูปรีชาเนี่ยนะคะไต่สวนเสร็จแล้ว

คือในครั้งหน้า ยี่สิบสี่ กันยายนเนี่ย

สำหรับพยานปากฝั่งของทางครูปรีชา

วันนี้จะดูเส้นเรื่องหลักที่ไปกับเรื่องนี้ค่ะ

ก้ำกึ่งจะเกี่ยวกับเขาไม่เกี่ยวกับเขา

นายตั้มก็บอกว่าเผลอชื่อนี้จะเข้าไปอยู่ในหนังสือทนายตั้มด้วยนะคะ
อาจารย์เดชากิติวิทยานันต์

ไม่เอาเอาเรื่องคดีก่อนค่ะอาจารย์

อาจารย์เข้าใจความหมายที่ทนายสิทธาพยายามจะสื่อสารไหมคะ

ผมก็คิดว่าเขาก็น่าจะ

มีการรับสารภาพในชั้นไต่สวนหรอก

จะไปรับสารภาพได้ไงเป็นโจทยื่นฟ้อง
รับสารภาพมันต้องมีคนกล่าวหาก่อน

แต่อาจารย์ค่ะเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงดูกัน
เพราะว่าเมื่อวานนี้ตอนที่เราถามว่าคราวหน้า
ครั้งหน้า ยี่สิบสี่ กันยายนครูปีชาไม่ขึ้นแล้ว
คนที่จะขึ้นคือพยานปากฝั่งครูปีชา
ตัวเลขเมื่อวานนี้คือแปดปากที่เตรียมเอาไว้

แต่ทีนี้คนหนึ่งที่ฉันถามทนายวรยุทธ์
ทนายครูปีชาบอกว่ามีไหมคนชื่อแผง

แต่คุณผู้ชมคะไม่ทราบเหมือนกันนะว่าขึ้นหรือไม่ขึ้น

แล้วเดี๋ยวกลับมาว่าน่าให้ขึ้นไหม

มันจะห่างจากศาลพระพรหมประมาณ ยี่สิบ เมตร

การที่เขาถืออยู่

คำว่าก้มเก็บนี้ไม่มีนะผมไม่เคยพูด
ที่ผมหันไปเห็นเนี่ยคือเขายืนคุยกันแล้วก็ถืออยู่แล้ว

เสียงเหมือนพูดว่าเนี่ยเรื่องหวยนี่แหละ

โอ้เดี๋ยวมันอยู่ในสำนวนผมไม่อยากจะพูดนะฮะ

ผู้ชายพูดคุยกับผู้หญิงไม่ได้ตะโกนนะฮะ

ครับก็เลยหันไปมองแล้วผมก็หันกลับมา

สามสามสี่วิประมาณเนี้ย

ก็คือไม่ได้ยินเสียงก็เลยหันไปมองหน้าอย่างนี้

คือสามสี่วิของพี่เนี่ยจำหน้าได้เลยไหมว่าเขาเป็นใคร

ก็ผมเห็นหน้าไงผมไม่ได้เห็นเสื้อไง

ใช่คนที่เป็นภรรยาเขาในข่าวไหม

ไม่เคยเห็นหน้าผู้ชายคนนี้ใช่ไหม
ตอนที่ช่วงเกิดเหตุใช่ไหม

เพราะในตลาดเนี่ยเสียงมันเต็มไป

มันก็หมายถึงว่าน่าจะเป็นงวดที่จะออก

พี่แผนได้ยินได้ยินคนข้างหลังพูดนานไหม

คือเนี่ยผมซื้อของอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเขาเดินอยู่อย่างนี้ผม ก็หันไปมองอย่างนี้เขาไม่ ได้อยู่หลัง ๆเขาเหมือนเขาหยุดอยู่ อ๋ออ๋ออ๋อ เขายืนหรือเขาเดินผ่าน หยุดอยู่แล้วก็พูดกันสองคน ถูกต้องกรณีลอตเตอรี่ที่ผมก็ไม่ได้เห็นเลขนะ ว่ามันคือเลขอะไร อืม

คือถ้าย้อนไปฟังวันนั้นที่พี่แผนแกพูดเนี่ยนะคะคือแกจำรายละเอียดได้เยอะ
คืออันนี้คือตัดมาท่อนเดียวนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเราเชื่อมโยงไปอีกว่า
ไปเห็นที่ธนาคารนะคะไปเห็นที่บ้าน
คือก็ร้อยเรียงกันมาคือแปดปากไม่รู้เหมือนกันเอาขึ้นไหม
ปากนี้นะถ้าผมเป็นทนายวรยุทธ์นะไม่เอาตัดออกเลย
เพราะ ก็มันชัดเจนอยู่แล้วไงก็เขาไม่เห็นเลขไง
เหมือนกับ ไม่คือไม่ได้ตัดออกเพราะโอ๊ย ก็จบแล้ว
ไม่ได้เห็นรางวัลที่หนึ่งห้าสามสามอะไรเจ็ดสองสี่หรืออะไร
ก็มันไม่เห็นเลขก็จบแล้วไง เอาแต่บริบทมันใช่นะ
เห็นในตลาดที่ว่าจังหวัดที่ว่าแล้วก็คนรูปร่างหน้าตาโอ๊ย
เคยไปเห็นที่ธนาคารตอนไปขึ้นเงินด้วยไปเห็นที่บ้านเขาด้วย
อาจารย์เห็นชัดขนาดนี้ไม่เอาขึ้นเหรอคะ?
เป็นผมผมตัดทิ้งเลยเป็นพยานที่ไม่มีประโยชน์ไม่เป็นสาระเลย
เพราะอะไรเขาไม่ได้ยืนยันว่าเห็นเลขอะไรสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่ง
อาจารย์มันไม่มันไม่มีใครประจักษ์พยานกว่านี้แล้วนะ
มันเอามาทำไมล่ะเอามามันก็มันไม่ชัดน่ะไม่ชัดก็จบแล้วไง
เราจะไปเอาหมวดจรูนเข้าคุก เราก็ต้องเบิกความให้ชัดดิว่าเห็นเขาเนี่ย
จรูนเนี่ยเขาเก็บหวยแล้วจะไปเอาเขาเข้าคุกได้ไงมันยังไม่ชัดเลย
ไอ้โม่งอะไรต่างยัง อะไรต้องชัดอะอ๋อผมเห็นผู้ชายคนนึงเก็บลอตเตอรี่เลขท้าย
ก็ต้องยืนยันเลยว่าเป็นเป็นหมวดจรูนต้องยืนยันสิครับ เอ้าใครก็ไม่รู้อะ
ไม่ จำหน้าได้จำเสื้อไม่ได้โดยหลักแล้วคนต้องจำในอะไรที่พื้นที่ใหญ่มากกว่าพื้นที่เล็ก
ก็เราก็ไม่รู้จังหวะนะคนหันไปเห็นเจอหน้าก็ไม่ทันได้สังเกตชุดหรือเปล่าคะ
มันมีที่ไหนล่ะก็ต้องเห็นอะไรที่มันใหญ่มากกว่าเล็กนี่
แต่คุณคุณแผนเนี่ย ร้อยเรียงต่อเรื่องได้ด้วยนะอาจารย์ อันนี้แค่ที่ตลาดนะ
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแล้วคุณจะไปจดจำอะไรเยอะแยะ ยกเว้นก็มีคนอะไรเขาก็เขียนบทให้คุณท่องไง
เวลาขึ้นสารเขาดูกันยังไงว่าคนไหนท่องมาคนไหนถูกซ้อมพยานมาให้ขึ้น

ก็อะไรที่มันหนึ่งอะไรที่มันผิดวิสัยผิดธรรมชาติขัดต่อหลักเหตุผลนะ
ไม่เคยรู้จักกันมาเลยจำรายละเอียดเยอะแยะนะคนเก็บหวยได้นะ
ถ้าคิดจะโกงเขามันจะมาตะโกนจะพูดทำไมล่ะ นะครับ
เข้าใจไหมฮะถ้าทำอย่างนั้นก็เป็นคนดีเดี๋ยวก็ต้องไปแจ้งตำรวจตำรวจแล้ว

เวลาทนายว่าความเนี่ยนะคะจะเลือกจะเลือกพยานขึ้นเนี่ย
คือต้องได้ซักซ้อมเหมือนกับเหมือนกับโดนซักไซส์ในศาลก่อนอยู่แล้วใช่ไหม

ก็แน่นอนก็ต้องสกรีนเนี่ยต้องคัดแยกเอาแต่พยานอย่างเงี้ยผมไม่เอาไปหรอก
ไม่คือที่ฉันถามอย่างนี้เพราะว่าเพราะเนื่องจากที่ทนายวรยุทธ์เตรียมไว้
เคยถามโอ้หลายปากมากนะ
คือเหมือนกับมีประจักษ์พยานให้เลือกเยอะด้วย
มาทำไมล่ะมันเห็นเยอะมันก็เดี๋ยวมันก็ขัดกันเองเนี่ย
อาจารย์เมื่อวานนี้เราพูดถึงในข่าวว่า
ถ้าถ้ามีภาพกล้องวงจรปิด
ถ้าสมมุติมีภาพกล้องวงจรปิดกับถ้ามีประจักษ์พยาน
สมมุติไม่ใช่คุณแผนแต่ใครก็แล้วแต่เป็นประจักษ์พยานแล้วน่าเชื่อถือ

ประจักษ์พยานก็พลิกลิ้นได้ไงลิ้นไม่มีกระดูก

ลองไปดูจำได้ไหมคดีครูจอมทรัพย์ไงเออ

มีทนายคนนึงข่มขู่พยานเนี่ย

ไม่ค่อยอยากไปเกี่ยวข้องเวลาเขาฟ้องหมินกันเลยเนี่ย
ถึงตั้ม คืออย่างนี้ก็เข้าข่ายข่มขู่ได้สิ ถ้าทนายตั้มพูดแบบนี้

เขาก็บอกว่าถ้ามาเบิกความแล้วเบิกความเท็จนะเขาจะดำเนินคดีก็เป็นสิทธิ์ของเขาไง
เขามีคำว่าถ้าถ้ามาเบิกความเท็จ
แต่ถ้าเกิดทนายวรยุทธ์ท่านมองว่าเป็นการข่มขู่

อาจารย์เมื่อวานนี้ก็ถามอาจารย์ปรเมฆด้วยนะ
ปลุกอาจารย์ปรเมฆมาตอนอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะ
คือถามว่ามันเป็นไปได้อยู่แล้วที่อาจจะไม่ได้ใช้
ถ้ามีภาพกล้องวงจรปิดกับเสียงรับสารภาพของหมวดจรูน

ชั้นนี้สมมุติไม่ใช้อาจจะเป็นไปได้
สมมุติว่าถ้าสารท่านบอกว่ามีมูลแล้วรับฟ้อง
ไปใช้ตอนที่สู้คดีกันก็ได้ถูกไหม?

ยังไงอาจารย์ว่าความมากี่ปีแล้ว

เล่าให้ฟังหน่อยเวลาเวลาเลือกจะฟ้องเองเนี่ย
ไต่สวนเนี่ยเขาใส่กันขนาดไหน

ว่าโอเคนะว่าเห็นคนเก็บตกเก็บหวยได้
มันก็เข้าองค์ประกอบมันก็ไม่ต้องเสียเวลาไป
เอาพยงพยานแปดปากสิบปากมา
ต้องทำเรื่องง่ายไม่ทำเรื่องยาก

เพราะฉะนั้นสองอย่างนี้ถ้ามีควรใส่
ตอนที่ไต่สวนอาจารย์ปีชาเลยถูกไหมค
แน่นอนก็ต้องเอามาเลยสิครับถ้ามีจริงนะ
แล้วถ้ามีจริงแล้วมันเกี่ยวกับจำเลยจะใช้คำว่าไอ้โม่งทำไมล่ะ

การคิดของอะไรของครูปีชานี่ฉลาดนะเป็นขั้นเป็นตอน

ฮะไม่มี เก็บไว้ทำไมล่ะ หรือเขาไม่เก็บกัน
อาจารย์เดี๋ยวให้ฟังอีกหนึ่งคลิปเสียง

ว่าคลิปเสียงอันนี้เขาจะใช้กันในศาลหรือเปล่าไม่ทราบ
แต่ว่ามันเป็นคลิปเสียงคล้ายแล้วก็ซึ่งมันออกมาหลายคลิปก่อนหน้านี้
มันไปฟังท่อนหนึ่งซึ่งถ้าใช่
ก็น่าสนใจถ้าใช้ในศาลนะคะเชิญค่ะ
สวัสดีจ้ะที่รัก
ไม่ต้องที่รักเลยเนี่ยเขาเห็นต้นขั้วแล้วอาจารย์เป็นคนได้ไปรางวัลที่หนึ่งเนี่ย ที่ไหน เจ็ดสองหกอะ ก็อาจารย์ก็มีแต่เจ็ดสองหกแต่ข้างหน้ามันไม่ถูก ข้างหน้าไม่ถูกจริงๆอะ จริง เออ แต่เห็น เออ
อาจารย์เดินอยู่สนามบินน้ำนะวันนี้ไปกันมา ไม่ได้ไป

อยากถูกจะแย่ แล้ว
กำลังตื่นเต้นกันนะเห็นไหมต้นคั่วส่ง

ต้นคั่วคือของใครอะ ฮะ

ก็ไปก็ไม่ออกมาคุยไม่ออกมาต้อนรับแขก
กำลังเสียวเสียวเสียวสุด เสียวสุดๆแสดงว่าใช่แล้วสิ
ว่าเราถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าเนี่ย โอ้ มันมีจริงๆอาจารย์
คิดว่ามันน่า เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเราไปไว้ที่ไหนหรือเปล่า
เมื่อวานลูกตรวจเลยไม่เจอใช่ไหม เนี่ยดูดูต้นขั้วจะ
ต้นเจ้าที่เขาถ่ายรูปส่งมาให้เนี่ยของไอ้พัด เออ
พื่อนสนิทของเราเนี่ย ถ้าขายให้ใครให้เราไหม เราว่าเราเอาเจ็ดสองหกไป
มันใช่ต้นขั้วนี้ไหมเพราะมันมีอยู่สอง ที่รัฐเขาเอาจากพี่พัฒน์
ลอตเตอรี่ไปไว้ไหนไงหาไม่เจอ อาจารย์หาดีแล้ว
หมื่นไม่รู้ปนปนไปไม่รู้เอาเอาไปให้ใครหรือเปล่าฟังข่าวจากญาติสิ เอาไปแบ่งให้ใคร ไม่ได้ ไม่ได้เอาไปซุกไว้ที่ไหนไม่รู้ไง

ทวงเงินเนี่ย วัดก็ทวงเงิน

เมื่อวานมันหกหมื่นหกพัน
คือคลิปเสียงที่มีการพูดกันในข่าว

แต่ดิฉันไม่แน่ใจอันนี้จะถูกเอาเข้าไปใช้ด้วยหรือเปล่า

แล้วมันก็จะมีคลิปเสียงออกมาเรื่อยอาจารย์
คือซึ่งนะ
สมมุติทั้งหมดใน สี่พันห้าร้อย แล้วใช้ในสำนวนทั้งหมดเนี่ยนะคะ

ทางฝั่งโจทย์คือทางฝั่งครูปีชา
ยิ่งควรจะมีเสียงหมวดจรูนรับสารภาพ
หรือยิ่งควรจะมีภาพกล้องวงจรปิดไปสู้ถูกไหม

แต่อาจารย์เวลาเขาใช้คลิปเสียงในคดีกัน
เขาพิสูจน์กันยากไหมว่าใช่ไหม

ยกเว้นว่าครูปีชาเขายอมรับ

ในทางปฏิบัติที่ผ่านมาก็พิสูจน์ยาก
อาจารย์ถ้าฟังจากบทสนทนาเนี่ย
ก็ไม่ได้แปลว่าสารจะเชื่อว่าใช่เสียงของคนคนนั้น
แม้ว่าเรื่องราวการพูดถึงตัวเลขสถานที่
ลำดับเวลาชื่อตัวละครอื่น
จะตรงกันพอดีกับในข่าว

มันคนละเรื่องมันเป็นเรื่องที่สองแล้ว

คือสมมุติว่าทนายตั้มจะมาใช้
ก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเป็นเสียงครูปีชา
ก็ต้องให้ปทมีเจ้าหน้าที่ด้านเทคโนเทคนิคอะไรไปเบิกความต่อศาล
หรืออะไรว่าเป็นคนถอดคลิปมาจากหรือดูดมาจากโทรศัพท์มือถือครูปีชาอะไรอย่างเงี้ย
ต้องเริ่มต้นตรงนี้ก่อนว่ากระบวนการตรงนี้
ได้มาซึ่งพยานหลักฐานเนี่ยมันชอบไหม

ตรงนี้ก็ต้องทำให้ให้สารเชื่อก่อน

แล้วถ้าสมมุติที่ออกมา สี่พันห้าร้อย กว่านี่มาจากปอทนี่

ก็ไม่รู้ก็ไปแล้วแต่มันมันการสู้คดีในศาล
มันไม่ใช่หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองมันมีเล่เหลี่ยมอะไรเยอะแยะ
ไม่ใช่มีความรู้แค่กฎหมายอะไรอย่างเดียวมันพอที่ไหน
ไม่ใช่แค่มีความรู้กฎหมายอะไรมันนั่นในศาลมันมีเล่มีเหลี่ยมอะไรที่
เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นแปลว่าถ้าสมมุติพิสูจน์ต้นทางไม่ได้
ไม่ว่าจะพูดอะไรกันใน สี่พันห้าร้อย กว่าใช้ไม่ได้เลย

ก็ต้องเริ่มต้นก็ต้องตรงนี้ก็ทนายตั้มก็ต้องไปออกแรงเนี่ย
ก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นว่ามันเกิดขึ้นโดยชอบได้มาโดยชอบมีสองอย่างนะ
เกิดขึ้นโดยชอบการสนทนาการอะไรอย่างนี้ก็เป็นหน้าที่เขา

โอ้คราวนี้ไม่ยากงั้นไม่ง่ายแล้วไม่ง่ายแล้ว

เพราะว่าทนายตั้มเคยพูดค่ะคุณผู้ชมบอกว่าใน สี่พันห้าร้อย กว่าเนี่ยผมฟังแล้ว ครับ
มีสักประมาณร้อยคลิปที่มีน้ำหนักอ่า
แล้วมีอยู่หนึ่งคลิปเด็ดที่สุดเดี๋ยวกลับมาฟังค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวรีบคุยกับอาจารย์เดชา
เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์มีติดไปธุระอีกที่หนึ่งด้วยนะคะ

คือถ้าสมมุติมีการใช้คลิปเสียงจริงเนี่ย
อาจารย์มีตัวอย่างคดีไหมที่คลิปเสียงมีน้ำหนักมากพอ
จนทำให้สารเชื่อและมีส่วนในการตัดสินพิพากษา

อย่างน้อยก็ในช่วงที่ใช้เทคโนโลยีช่วงห้าปีสิบปีหลังเนี่ยค่ะ

ก็เป็นคดีเกิดขึ้นที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการ
ผมเป็นทนายให้ตำรวจเขาถูกกล่าวหาว่าไปตบทรัพย์จับยาเสพติด
แล้วก็สุดท้ายก็ถูกกล่าวหาแล้วก็ไปแอบอัดเสียง
แล้วก็ไปส่งศาลสุดท้ายศาลฎีกาก็ยกฟ้องตำรวจชนะ
แล้วก็ฟ้องกลับสารฟังครับ
สารฟัง ครับฟัง
โดยคนที่ผู้เสียหายเขายอมรับว่าเป็นเสียงเขาจริง
อืมแต่เอาแล้วการพิสูจน์ทำยังไงจนถึงจนถึงเจ้าของ
ยงยอมรับเลย
ก็ผมก็ทำให้เขายอมรับไงก็ชนะ

ตอนนี้ก็รับราชการอยู่ที่สมุทรปาการ
ผมเป็นคนทำคดีจนถึงสารดีกา
ต้องหน่วยงานไหนเป็นคนพิสูจน์เสียงว่านี่คือ
ต้องเราต้องทำให้อีกคนที่มีเสียงอยู่เขายอมรับไง

ก็แล้วแต่ฝีมือฝีมือของทนายไง
เพราะว่าถ้าสมมุติ สี่พันห้าร้อย กว่านี่ใช้ไม่ได้และพิสูจน์ไม่ได้
เลยนี่หนักนี่หนักนี่ไปอยู่ที่ทนายตั้มและหมวดจรูนนะ
ครับ ครับเขาก็ต้องไปไปเป็นไปเอาอย่างอื่นนะ ถูกไหมคะ
ใช่เพราะว่าถ้าฟังจากทนายสิทธา
ทนายสิทธาให้น้ำหนักกับคลิปเสียงเยอะมาก
คุณผู้ชมคะทนายสิทธาเคยมาพูดถึงเรื่องคลิปเสียงเอาไว้
นะคะว่าส่งเข้าไปในสำนวน
มีจาก สี่พันห้าร้อย กว่า มีร้อยหนึ่งเด็ดมาก
แล้วมีที่เด็ดที่สุดคือหนึ่งเดียวเท่านั้น
คุณผู้ชมไปฟังวันที่ทนายตั้มมาพูดเรื่องนี้ค่ะ
คลิปนี้หนึ่งเนี้ยหนึ่งที่ว่านี้เนี่ย

ยังไม่มีนะครับผมผมไม่เคยปล่อย

คือใครไม่รู้ปล่อยแต่มันเป็นข่าวผ่านสื่อไหมคะ?
คลิปนี้ยังไม่เคยออกอากาศที่ไหนมาก่อนเลย
ผมไม่เคยได้ยินสื่อไหนเอาคลิปนี้มาออกนะครับ
เป็นเสียงที่เสียงเหมือนของครูปีชาไหมคะมีไหม?
เอาเป็นว่าเป็นเสียงสนทนาที่คล้ายแล้วกัน

มีคนหนึ่งในคลิปเสียงคล้ายครูปีชา

ก็คือเสียงผู้หญิงซึ่งเป็นคนใกล้ชิดเขา

เป็นผู้หญิงที่เคยอยู่ในข่าวไหมคะ

เขาไม่เคยออกสื่อมาก่อนเลยคนนี้นะครับ

คนทางบ้านอาจจะรู้แล้วก็ได้ที่ผมใบ้ถึงใคร
ยาวไหมช่วงที่มองว่าเป็นประโยชน์ที่สุดกับคุณลุงจรูน

ผมจำไม่ได้นะครับว่าคลิปนี้ความยาวเท่าไหร่ นะครับ อ่า

สมมุติเราพูดถึงคลิปนี้ที่ทนายตั้มบอก

เท่ากับว่ามีการเซ็นยอมรับแล้วว่าเป็นเสียงครูปรีชาหรือเปล่า
คือครูปีชานะครับ
ก่อนที่เขาจะยอมให้ตำรวจดูดข้อมูลในโทรศัพท์
ทางตำรวจเนี่ยเขาก็มีใบเซ็นยินยอมมาเรียบร้อยแล้วแหละนะครับ
ว่าเซ็นอนุญาตให้ดูดไปด้วยความสมัครใจ

ให้ดูดข้อมูลกับเซ็นบอกว่า

ส่วนไอ้ตรงใบที่เขายินยอมยอมบอกมาเนี่ยว่าเป็นเสียงเขาเนี่ย
อันนี้ผมไม่สามารถที่จะเอาออกมาได้ เพราะมันเป็นหลักฐานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ แต่ผมคิดว่าต้องมีอันนี้
นะครับแต่ว่าผมไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาพยานหลักฐานเนี่ยนะครับเข้าไปในสำนวนนะครับ
เสียง ที่คล้ายครูปีชากับเสียงผู้หญิงตื่นเช้าที่คุณว่า
เป็นเสียงของวันที่เท่าไหร่ในปี

ช่วงกลางพฤศจิกาแล้วกัน

แล้วก็เป็นข่าวแล้ว

มันมีคลิปเสียงที่ใครก็ไม่ทราบปล่อยอยู่หลายคลิป

หลายคลิปมากซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเสียงที่เป็นข่าวแล้ว
อยู่ใน สี่พันห้าร้อย ที่เอาใส่เข้าสำนวนหรือเปล่า

และเมื่อสักครู่นี้หนึ่งเสียงที่เราเลือกมาใช้เนี่ย

แต่ถ้าสมมุติมันสำคัญมากขนาดที่ทนายสิทธาบอกเมื่อสักครู่นี้

เพราะว่าไม่รู้สิคดีนี้มันยอมกันไม่ไหวแล้วแหละ

ใครจะเป็นคนชี้ว่านี่คือเสียงคนนี้นะ
ก็กองพิสูจน์หลักฐานสำนักงานตำรวจแห่งชาติไง

ต้องอธิบายขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้น
การดูดการยินยอมการได้มาอะไรต่างเนี่ย
มันมีสองอย่างคือเกิดขึ้นโดยชอบกับได้มาโดยชอบ

คือถ้าพิสูจน์ขั้นตอนสามารถยืนยันได้ว่า

อันนี้ก็ใช้ได้ถ้าถ้าเกิดสารเชื่อนะ
ถ้าเกิดสารเชื่อโดยที่ไม่มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำให้อีกฝั่งหนึ่งยอมรับได้
ก็ต้องใช้วิธีการนี้ก็ใช้ทางวิธีการทางวิทยาศาสตร์
มันเคยมีคดีที่ต้องใช้ขนาดนี้ไหมอาจารย์
ไม่เคยมีแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ยอมรับ

อาจารย์ค่ะอาจารย์ดูทรงแล้ว
อาจารย์คิดว่าคดีนี้นะถ้าสู้กันเนี่ย
คดีจะจบที่การพิสูจน์ในชั้นศาล
หรือจบเพราะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดยอมรับสารภาพ
ไม่มีทางหรอกคดีนี้ไม่มีใครยอมรับสารภาพ

ครับติดคุกก็ติดคุกเต็มที่เลยไม่มีการรอการลงโทษเลย

ไม่น่าจะมีการยอมรับสารภาพใดทั้ง
ติดคุกอย่างเดียวพูดง่ายคดีนี้ต้องมีคนติดคุก
เอางี้นะถ้าฉันลองเอาใจของคนฝั่งหนึ่งที่ตามข่าวนี้อยู่
โอ้โหชัดขนาดนี้เสียงมันต้องใช่อยู่แล้วเนี่ย
พูดถึงตัวเลขพูดถึงสถานที่พูดถึงชื่อคน

เวลาในศาลมันมีขั้นตอนกระบวนการ
เกิดขึ้นโดยชอบได้มาโดยชอบ

มวลกฎหมายวิธีวินาความอาญามาตรา สองสองหก
ทับหนึ่งมันเขียนไม่ชัดมันต้องชอบสิ
อาจารย์ค่ะต่อให้เรารู้ว่าเสียงคนนั้นคือของใคร
แต่ถ้าสมมุติทนายฝั่งเจ้าของเสียง
เล่นที่กระบวนการไม่ชอบก็คือใช้ไม่ได้ถูกไหม?

อาจารย์เอาจริงอาจารย์ว่าคดีนี้มันยากไหม?

มันจะต้องเป็นอย่างนั้นในศาลไม่ใช่

เพราะอะไรเพราะความไม่สมบูรณ์ของพยานหลักฐานไง
อย่าโลกสวยพูดง่ายนะก็อย่างตั้มเขาเนี่ย
เขาต้องทำเต็มที่ถ้าเขาจะต้องการที่จะให้ความเป็นธรรมกับหมวดจรูนในขณะเดียวกันวรยุทธ์เขาต้องเต็มที่ดิ เออไม่มีอะไรแน่ในศาล

มันมีกระบวนการในการสืบพยานอะไรเยอะแยะมากมาย
อาจจะตกม้าตายตอนนั้นตอนนี้ก็ได้นะฮะ

นัดถัดไปนัดถัดไป

ถ้าฝั่งโจทย์คือหมายถึงฝั่งครูปีชาเนี่ยนะคะ

พยานแปดปากมาเขาต้องเลือกคนมายืนยันเลยว่า

คือต้องมีประจักษ์พยานที่ทำให้สารเชื่อได้ว่า
เป็นพยานที่เห็นจริง ซื้อหวยจริง

เขาต้องเบิกความแนวนี้อยู่แล้วถ้าไม่เบิกก็ยกสิครับ

เพราะฉะนั้นต้องมั่นใจในพยานมากถูกไหม
ที่เหลือเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกเขาต้องยืนยันอย่างเดียว

ว่าพยานบุคคลที่มาเนี่ย

ในเมื่อไม่ได้มีคลิปวิดีโอไม่มีคลิปเสียง

ถ้าประจักษ์พยานเขายืนยันเลยว่าครูปีชา

วันที่หนึ่งจริงซื้อจริงหายจริง
มีคนเห็นเห็นหมวดจรูนก้มเก็บ

ก็ต้องมีมูลแค่นั้นเองเขาต้อง
เขาต้องมายืนยันถ้าเขาไม่มายืนยัน

อาจารย์ค่ะอันนี้ไม่ได้ก้าวล่วงศาลนะคะหนูขอความรู้เฉย
ว่าเนี่ยแปดปากที่เหลือเนี่ย
อาจารย์คิดว่าน่าจะสร้าง

เขาต้องเอาคนที่กล้ายืนยันไง

หนึ่งให้กับครูปีชาหนึ่งปากแล้วแน่นอน
อีกคนนึงก็เห็นเลยนะหวยตก
แล้วก็เสร็จแล้วก็หมวดจรูนเก็บได้ก็ต้องมี
แล้วก็มีคนมายืนยันเรื่องหวยไปขึ้นแค่นั้นแหละ

เดี๋ยวแค่ยืนยันเนี่ยแค่ยืนยันเนี่ย
ครับมีมูลแล้วครับ และหนักแน่นด้วยนะ และหนักแน่นด้วยนะ
แล้วสอดคล้องด้วยนะแปดเนี่ยสอดคล้อง
แปลว่าเป็นไปได้ที่สารท่านจะรับถูกไหม?

มีโอกาสจะคดีมีมูลแล้วก็มีโอกาสที่จะเอ่อ

อาจารย์สามารถที่จะลองให้ความเห็นได้ไหมคะ

ขึ้นอยู่กับการนำเสนอพญาหลักฐาน
เข้าสู่สำนวนของศาลในชั้นไต่สวน
แล้วก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของทนาย

อาจารย์หมดเวลาของอาจารย์วันนี้ค่ะ
ไม่ใช่ดิฉันจะไล่อาจารย์แต่อาจารย์ต้องไปแล้ว

วันนี้ขอบคุณอาจารย์ก่อนค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้าขอคุยกันแบบ
กับทนายวรยุทธ์ทนายครูปรีชาหน่อยสักครู่ค่ะ คุณผู้ชมคะเราจะคุยกับอีกหนึ่งท่านนะคะ

ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะข้ามคืนมาแล้ว

ตอนนี้ไปแจ้งความอะไรยังไงกันเพิ่มไหมคะ

ส่วนใหญ่ผมจะถูกแจ้งความนะ

ยังไม่เห็นว่ามีการไลฟ์สดว่าผมถูกแจ้งความนะฮะ
แต่ในส่วนของผมกับคุณครูคงไม่มีการแจ้งความนะฮะในช่วงนี้นะฮะ อ่าอ่าท่าน

คือ ประเด็นเมื่อวานนี้ที่เราคุยกันเนี่ยนะ

เพราะเขาเป็นคนสาธารณะแล้วนะคนตามข่าวอะ
ก็ในส่วนของคุณแผนคงไม่ขึ้นหรอกครับ
ผมบอกได้เลยครับตัดไปเลยฮะ
เขาจะได้ไม่ต้องเตรียมพยานปากนี้ฮะ
ทำไมถึงตัดคุณแผนออกคะ
ก็อย่างที่ผมเคยเรียนไว้นะครับเพราะว่าในส่วนในส่วนของคดีนี้เนี่ย
ใครมาเป็นพยานให้เนี่ยก็จะถูกดำเนินคดีนะครับ
มันเป็นการทำลายน้ำหนักพยานโดยการแจ้งความพยานนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น

ไม่ว่าจะเป็นคุณครู เจ๊บ้าบินเจ๊พัด
แม้กระทั่งผมตอนนี้ก็ล่าสุดก็โดนแจ้งความไปด้วยนะฮะ

ดังนั้นเนี่ยใครสาเหตุที่ผมไม่บอกรายชื่อของ คุณจอมขวัญ
เพราะเหตุว่าเดี๋ยวเกิดบอกรายชื่อไปก็เดี๋ยวโดนแจ้งความอีก
ค่ะทนายวรยุทธ์ขออนุญาตนิดเดียวค่ะ
นายวรยุทธ์รบกวนเอามือลงจากกล้องโทรศัพท์นิดเดียว
อยากเห็นหน้าเต็มแม่เห็นแล้วแหวนใหญ่เหลือเกิน
ทนายวรยุทธ์อย่างนี้ค่ะคือแผนเนี่ยถูกตัดออกเพราะว่า
เดี๋ยวนะเรียนถามภาษาที่ฉันเข้าใจนะคะ
เพราะว่ามีคดีติดตัวแล้วไม่มีความน่าเชื่อถือแล้ว
หรือจริงแล้วคุณแผนไม่ได้มีความน่าเชื่อถือในสายตาของทนายคะ
เปล่าครับคือเขามีความน่าเชื่อถืออยู่แล้วนะครับ
ในฐานะพยานเนี่ยนะฮะนะครับในฐานะพยาน
ถ้าประจักษ์พยานคนไหนที่เขาเห็นเขาก็สามารถที่จะ ขึ้นศาลได้ทั้งหมดนะฮะ

ในชั้นนี้เรามีพยานที่ดีกว่าแผนเนี่ยฮะ
พยานที่ดีกว่าคุณแผนนี่คือแม่ค้าลอตเตอรี่ป่ะคะ
อันนี้บอกไม่ได้ครับ เพราะมันเป็นเรื่องในสำนวนนะครับ
ค่ะมีใครเอางี้ ไม่เกี่ยวในสำนวนแต่เอาเท่าที่ตามข่าวมา
พยานที่ดีที่สุดคือแม่ค้าลอตเตอรี่ป่ะคะ
ก็ต้องเป็นประจักษ์พยานครับ อืม ก็คือคืออย่างนี้ครับคุณจอมขวัญนะฮะคือในส่วนของ
การชั่งน้ำหนักพยานเนี่ยพยานที่จะสามารถให้ให้ศาลท่านได้
สามารถที่จะรับฟังได้และมีน้ำหนักอย่างมั่นคงเนี่ยนะฮะ
โดยปราศจากข้อสงสัยได้เนี่ยก็ต้องเป็นประจักษ์พยาน
เรียกพยานชั้นหนึ่งนะครับอย่างที่ผมเรียนไปครับ
ประจักษ์พยานประจักษ์พยานนี่มีทั้งหมดกี่คนคะ

แปดปากที่ว่านี้เนี่ยในระหว่างไต่สวนแปดปากนี้จะมีจะมีคลิปเสียง
หรือว่าคลิปวีดีโอขึ้นมาพร้อมกับพยานคนไหนในแปดไหมคะ

ก็คือมันก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่ามันมันเป็นอยู่ระหว่างขั้นตอนของการไต่สวนมูลฟ้องนะครับ
ผมก็คงก็คงจะต้องนำเสนอไปตามประเด็นแห่งคดีเท่านั้นเองนะฮะ
คงไม่มีน้ำนะมีแต่เนื้อเนื้อ
เพื่อให้มันเอาเฉพาะองค์ประกอบความผิดนะครับ

ในส่วนของภาพกล้องวงจรปิดคนก้มเก็บลอตเตอรี่
กับคลิปเสียงคุณลุงจรูนรับสารภาพเนี่ยนะคะ
คลิปที่ว่านี้เนี่ยจะขึ้นมากับพยานคนไหนไหมคะ?
เดี๋ยวก็ต้องรอฟังฮะ
เพราะว่ายังเหลืออีกแปดปากแล้วก็เหลืออีกน่าจะน่าจะอีกสองนัดนะครับ อ่า

ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องที่เราจะคุยกันก็คือ
เรื่องของคลิปเสียงที่เข้าไปสู่สำนวนแล้ว
กว่าทนายตั้มบอกว่าเด็ดอยู่ร้อยกว่า
แล้วก็ที่เด็ดสุดเนี่ยมีอยู่คลิปนึงเนี่ยนะคะ
คำถามคือวิธีการพิสูจน์เนี่ย
มันเป็นหน้าที่ของฝั่งครูปีชาหรือฝั่งทนายสิทธาคะ

อันนั้นคงคงไม่นะฮะในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง

มันก็ไม่สามารถที่จะนำมา รับฟังได้อะไรอยู่แล้วนะครับ
ทนายวรยุทธ์เมื่อวานนี้ที่ทนายวรยุทธ์บอกว่าถ้าจะ
ถ้าจะใช้เนี่ยมันต้องมีการพิสูจน์ก่อนใช่ไหม

คือหมายถึงปอทถูกไหมคะ?

ทำไมปอทจะได้มาไม่ชอบอะคะ?
ก็ขั้นตอนในการที่ได้มาเขาเนี่ย
ซึ่งเราก็โต้แย้งไปในชั้นของพนักงานอายการตั้งแต่แรกแล้วนะครับในส่วนนี้
ขอให้มีการสอบสวนเพิ่มเติมในส่วนนี้ไปแล้วนะครับ

ซึ่งเรื่องที่เราถูกแจ้งความในส่วนของคลิปเสียงพวกนี้เนี่ย
ที่เขานำมาประกอบในของกองปราบนะครับ ค่ะ นะครับ
กองปราบที่นำมาประกอบการเพื่อประกอบในการพิจารณามีคำสั่งฟ้องคุณครูมาเนี่ยนะฮะ
ในส่วนนี้เราได้ยื่นคำร้องขอขอความเป็นธรรมต่อชั้นพนักงานอายการ
แล้วก็ขอให้ตรวจพิสูจน์
ขอให้ตรวจพิสูจน์ในส่วนนี้ว่า ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
คำสั่งที่สั่งฟ้องมาชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
ซึ่งอยู่ระหว่างการพินาของพนักงานอายการนะครับ
ทนายวรยุทธ์ สี่พันห้าร้อย กว่าเนี่ยมาจากโทรศัพท์กี่เครื่องคะ?
ผมจำไม่ได้ครับ มันมันมีบาง

ที่มีการเซ็นยอมรับให้สามารถเอาข้อมูลออกมาได้

เหมือนกับมีการเซ็นยอมรับว่าทำโดยชอบด้วยกฎหมาย
แล้วก็การยินยอมของเจ้าของโทรศัพท์นะคะ

ไม่มีแล้วฮะคือในส่วนของไปการดำเนินการเนี่ย
เราเชื่อมั่นว่ามันไม่ชอบด้วยกฎหมายแน่นอนครับ
เนื่องจากว่าไม่ถูกต้องตามขั้นตอนและ
อำนาจในการดำเนินการไม่มีฮะ
ไม่มีอำนาจแล้วเขาเอาโทรศัพท์ไปไปดูดออกมาได้ไงคะ
ก็เนี่ยฮะถึงจะต้องมีการไต่สวนพิสูจน์กันในศาลเนี่ยฮะ
เดี๋ยวนะไม่ชอบด้วยกฎหมายแน่นอนเลยประโยคนี้
นี่แปลว่ามั่นใจมากว่าทั้ง สี่พันห้าร้อย กว่า
จะไม่สามารถนำมาใช้ได้เพราะได้มาไม่ชอบเหรอคะ

สองทุ่มสองลงสองทุ่มสอง
แม้ รอทนายวรยุทธ์
อันนี้มันมาจากหน่วยงานรัฐเลยนะคะ เอาเป็นว่า ยังไง
เอาเป็นว่าอย่างนี้นะฮะหน่วยงานรัฐถ้า
ถ้าถ้าคุณจอมขวัญจะอ้างหน่วยงานรัฐเนี่ยฮะ

ถามว่าภูทรภาคเจ็ดเป็นหน่วยงานรัฐไหมฮะ

ก็จะเปรียบเทียบว่าภาคเจ็ดก็หน่วยงานรัฐเหมือนกันนะฮะ

ซึ่งภาคเจ็ดชี้ว่าลอตเตอรี่เป็นของครูปีชาใช่ไหม

ในแปดปากนี่มีตำรวจภาคเจ็ดมาขึ้นให้ด้วยป่ะคะ

มาแบบโดยตำแหน่งหรือมาแบบส่วนตัวฮะ

ในในการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานสอบสวนเนี่ย
เวลาขอหมายเรียกไปก็ต้องขอในฐานะเจ้าพนักงานสอบสวนฮะ
ค่ะ สังกัดภาคเจ็ดเนี่ยมากี่ท่านคะ?
ก็เดี๋ยว ก็รอดูในวันวันสืบแล้วกันครับว่าจะมากี่ท่านครับ
เดี๋ยวนะเวลาบอกมีสังกัดภาคเจ็ดคือสังกัดของกองบัญชาการใช่ไหมคะ
แล้วมีของของกองบังคับการกาญจนบุรีไหมคะ
ก็ผมยังจำไม่ได้ครับ
ผมจำไม่ได้ว่าว่าใครบ้างนะครับ
ทำไมจำไม่ได้ล่ะเดี๋ยวก็จะขึ้นแล้วนะทนายวรยุทธ์แหม

อ่า มีของภาคเจ็ดมาแน่
ของกองบังคับการกาญจนบุรีไม่ไม่แน่ใจใช่ไหมคะ?

อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจครับว่าว่าทีมงานจะสรุปสรุปว่าจะเป็นท่านไหนนะครับ
อืม

ค่ะทนายวรยุทธ์หนังสือครูปีชามีกี่เล่มคะกี่เล่มจบคะ
ก็ตอนนี้ก็มีอยู่เล่มที่หนึ่งนะฮะ
แต่ไม่รู้ว่าจะมีเล่มที่สองหรือเปล่าแต่ว่าเห็นคุณครูบอกว่าน่าจะมีสองเล่มนะฮะ

อันนี้เล่มที่หนึ่งก่อนครับเล่ม
เล่มที่สองนี่เอาไว้ตอนคดีถึงที่สุดนะฮะ
นึกว่าเขียนแบบดิบไว้เล่มสองแล้วตัดสินใจอีกที
ยังไม่ได้เขียนเลยเล่มสองใช่ไหมคะ

ตั้งชื่อหนังสือเล่ม สองไว้เผื่อ ยังคะ อันแรกอันแรกก็
ก็อันแรกก็คือคำพิพากษาของโซเชียลใช่ไหมของสังคมใช่ไหม
อันที่สองนี่ก็คือจะคำพิพากษาของศาลครับ

แน่ใช่ไหมคะไม่ว่าผลจะออกมาเป็นแบบไหน

เท่าที่พูดคุยกันท่านรับปากอย่างนั้นครับ

หนังสือออกชวนครูปีชามานั่งคุยกันในรายการดีไหมคะ
ก็ดีฮะเดี๋ยวผมชวนให้ครับ
นะให้ครูมานั่งเล่าให้ฟังบ้าง
ทนายว รยุทธ์ ก็คือถ้าถ้าคุณจอมขวัญรับปากว่าจะไม่

จนเป็นเหตุให้อีกฝ่ายหนึ่งไปร้องละเมิดอำนาจศาลก็จะพามาครับ
ดิฉันถามพูดแค่ไหนแล้วแต่

ยินดีครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
หมดเวลาค่ะคุณผู้ชมค่ะอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นวันที่ สิบสี่ กันยายนน่าสนใจนะคะ
ด้วยลีลาท่าทางความมั่นใจของทนายวรยุทธ์ใครก็อยากไปดูค่ะ
ว่าแปดปากที่ว่าจะมาในลักษณะไหนที่จะทำให้ผู้พิพากษาเชื่อว่าคดีที่ว่านี้มีมูล
รอติดตามนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะ
อีกสักครู่คุณเขมสอนและคุณภาคภูมิจะเล่าอีกหลายข่าวทีเดียว
โดยละเอียดที่คุณผู้ชมต้องไม่พลาดนะคะ